คนนี้โชคดีหน่อยรอดชีวิตมาได้และพรุ่งนี้จะกลับมาถึง
เมืองไทย ชุดแรกสิบห้าคน อนุชาบุญ เป็นล็อตแรกใช่ไหมคะ
ยสารอยู่ด้วยนี่คุณออสซี่ดนลวีไปที่บ้านนะฮะเขาเป็นคน
โคราชนะครับนครราชศรีมาตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองนี่
อนุชานะฮะภาพขวามือพรุ่งนี้จะมาถึงเมืองไทยแล้ว ก็ได้คุย
กับทางภรรยาของคุณอนุชานะฮะบอกสามีอายุสามสิบสี่ปีนะรอดชีวิต
จากเหตุสู้รบที่อิสราเอล จะกลับมาถึงไทยพรุ่งนี้ที่ท่ากาศ
ยานสุวรรณภูมิ ภรรยาบอกว่าก็อยู่กินกับสามีมาหลายปีแล้ว
ไม่มีลูกด้วยกันสามีตัดสินใจไปทำงานที่สวนผลไม้ที่
อิสราเอลได้สองปี ตั้งใจว่าจะทำงานสักสามปีเพื่อเก็บเงิน
สร้างครอบครัว นี่นะฮะโดยสามีไปอยู่ที่หมู่บ้านที่ชื่อว่าคิวบุสคิซูฟิม เป็นเขตติดต่อกับฉนวนกาซา จุดที่โจมตีกันหนักๆนั่นแหละ วันเกิดเหตุคือวันเสาร์
สามีกับเพื่อนรวมห้าคนไปซ่อนตัวอยู่ที่อาคารแห่งหนึ่ง วัน
นั้นกลุ่มฮามาสบุกโจมตีอาคารโชคดีที่สามีเนี่ยอยู่ด้าน
หน้าแต่กลุ่มฮามาสไปโจมตีด้านหลังอาคาร แต่ก็ทำให้เพื่อน
แรงงานไทยเสียชีวิตกลุ่มใหญ่คือหกคน โดยตอนนี้สภาพจิต
ใจสามีย่ำแย่มากเนื่องจากต้องสูญเสียเพื่อนคนไทยไป
หกคน ทุกคนสะเทือนใจกันหมด บางคนเนี่ยถึงขั้น ไม่อยากกลับ
อิสราเอลอีกแล้ว พรุ่งนี้สามีจะมาถึงชุดแรกสิบห้าคนภรรยา
บอกว่าไม่ได้ไปรอรับที่สนามบินจะมีแม่กับญาติญาติไปรอ
รับจากนั้นเมื่อกลับมาถึงบ้านที่โคราชก็จะมีพิธีสู่ขวัญ

ตอนแรกก็คือสงสารเขาสภาพจิตใจเขาแบบแย่มาก แล้วก็ เขาเขาเขาเสีย
ทั้งเพื่อนทั้งหกคน หกคนเลยเหรอ ก็ดีใจค่ะ แต่มันก็ยังไม่วาง
ใจเนอะถ้าถ้ายังไม่ออกจากที่นั่น

คนไทยสิบห้าคนนะฮะแรงงานไทยสิบห้าคนที่จะกลับมาชุดแรกพรุ่งนี้นะ
ครับจะถึงเมืองไทยนะสิบสองตุลาคม ก็จะมาจากอิสราเอลนะครับสาย
การบินอิสราเอลแอร์ไลน์เที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์ แปด สาม เครื่องจะถึงประเทศไทย
ตามกำหนดเนี่ยคือ สิบนาฬิกาสามสิบห้านาที นี่นะฮะ ตามรายชื่อหน้าจอนะ
ครับท่านผู้ชมครับคุณสมมาแซ่จ๊ะเป็นคนจังหวัดตากนะฮะคุณจิรายุ
สุขใสชาวสุรินทร์ คุณวิมานวงจำปาชาวสกลนครคุณกรัชกรพุทธ
สอนจังหวัดพยาวคุณอนุชาบุญยสารเป็นชาวโคราชคุณกิติ
พงชัยโกเป็นชาวหนองบัวลำพูคุณสมบูรณ์แทร่ว่างชาว
จังหวัดน่านคุณจันดีแซ่ลีชาวจังหวัดเชียงราย คุณสุพิพัฒน์
กงแก้วชาวยะโสธรคุณสมพรคารบุตรชาวหนองบุรมภู
คุณธนศักดิ์จันดำชาวหนองบัวลำพูคุณสถิตพรมอุนาศ
ชาวหนองคายคุณไกรสอนบัวผายชาวอุดรธานีคุณนรงชัย
ลีละครจันทร์ชาวสกลนคร และคุณวิชัยคำศรีชาว

สองในสิบห้ารายชื่อที่จะได้กลับประเทศไทย แน่นอนว่าคน
ทั้งบ้านดีใจแบบแทบจะเฮลั่นเลยนะคะครับหนึ่งในนั้น
ก็คือครอบครัวชัยโกกับครอบครัวคารบุตรนะคะวันนี้เตรียม
รับลูกชายค่ะหลังจากที่รู้ว่าจะกลับมาเป็นคนไทยกลุ่ม
แรกในวันพรุ่งนี้ สิบโมงสามสิบห้านาทีที่สนามบินสุ
วรรณภูมินะคะนี่คือแม่ของนายกิติพงชัยโกหรือว่า
แม่ของในโบ้นะคะคุณแม่หนูพันธ์ค่ะอยู่ที่อำเภอเมือง
จังหวัดหนองบัวลำพูบอกตอนที่ก่อนเกิดเหตุจะยิงถล่ม
กันอะกำลังคุยกับลูกชายอยู่เลยแล้วลูกชายบอกแม่แม่
ที่เจ็ดจนถึงวันที่เก้าแม่นี่ อยู่ไม่สุขนั่ง

ลูกฉันจะยังอยู่ไหมจะแบบไหนบ้าง
โทรหาลูกชายคนโตที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอล

พี่ชายก็บอกผมก็ติดต่อน้องไม่ได้เหมือนกันแม่

ไม่รู้จะทำยังไงจริงนะคะกังวลใจมาก
สารไหนว่าศักดิ์สิทธิ์ไปทุกศาลค่ะ
บนบานทุกศาลเลยนะคะ

มาขอชายผ้าสิ้นแม่ไปบอกจะเอาไปบูชา
เป็นเครื่องรางปกป้องคุ้มครอง
จนกระทั่งติดต่อลูกได้

เมื่อวานช่วงเย็นสำนักงานจัดหางานจังหวัด

เดี๋ยวแม่จะรอรับอยู่ที่บ้านค่ะ ก็ดีใจ ดีใจกินข้าวได้เมื่อคืนนี้นอนหลับ ลูก สบายใจ
เสียใจโอ๊ยไม่มีเงินล่ะเนอะ

ไม่มีไม่เป็นไรเงิน ได้ลูกกลับมาก็ดีใจแล้วจ้ะขอได้คนปลอดภัยกลับมาก่อน
อีกหนึ่งครอบครัวก็คือครอบครัวคารบุตรนะคะ

นายสมพรที่ไปทำงานที่อิสราเอล
แล้วก็มีรายชื่อกลับไทยวันพรุ่งนี้เนี่ยก็เล่าบอกว่า
วันนี้ลูกสาว
แล้วก็ลูกชายคนเล็กจะไปรับนายสมพรนะคะ

หลังรู้ว่าเป็นกลุ่มคนไทยที่จะได้เดินทางกลับเป็นกลุ่มแรก
นี่เขาไปกันตั้งแต่เที่ยงแล้วออกเดินทางกันไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว
โดยก่อนหน้านี้ลูกเขยก็บอกว่าไปลงทะเบียนเอาไว้ว่าอยากจะกลับบ้าน
แต่ปรากฏว่าไม่พบชื่อตัวเองก็เลยโทรคุยกับเมียทำท่าเหมือนจะร้องไห้
ลูกเมียนี่ปลอบกันยกใหญ่เลยนะคะ
สุดท้ายพอไปรู้มาว่าสามีจะได้กลับบ้านเป็นกลุ่มคนไทยกลุ่มแรก
แต่ตัวของสามีเองตัวลูกเขยเองยังไม่รู้
จนกระทั่งห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ลูกสาวถึงโทรไปบอกว่าพี่
พี่กลับพรุ่งนี้แล้วเป็นคนไทยกลุ่มแรกเลย

ได้คุยกับลูกสาวคนโตของคุณสมพรด้วยนะคะ
ก็บอกพ่อเนี่ยเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันเรื่องสถานการณ์การสู้รบที่ฉนวนกาซ่า
หลังวันเกิดเหตุวันเสาร์เนี่ยได้ยินพ่อบอกตื่นขึ้นมา
หลังคาโดมที่พักได้รับความเสียหายจากการระเบิดก็ตกใจเลยค่ะ

เพราะว่ามีรายชื่อน่าจะได้กลับ เออ ดีใจไหมพ่อ
รู้ว่าพ่อจะได้กลับอยากให้พ่อกลับ อยากบอกค่ะ
บอกตั้งแต่วันที่รู้ว่ามีสงครามมาหรอ ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน
เป็นที่แบบอันตรายเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ แล้ว
แล้วพ่อก็ยืนยันที่จะกลับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อยากกลับด้วยอะเนาะ

มีที่จะเดินทางกลับมาถึงพรุ่งนี้นะฮะคุณสุพิพัฒน์กงแก้ว
อยู่ที่ยะโสธรค่ะอ่าเรามีแผนที่ใช่ไหม
ว่าแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยใครอยู่ตรงไหนยังไงนะฮะ
คุณสุพิพัฒน์กงแก้วนะฮะนี่ไหนคุณสุพิพัฒน์
นี่ตรงกลางเลยนะ ยะโสธร
อะกลุ่มนี้ก็ต้องแสดงความดีใจด้วยจริงนะ
ทั้งกับเจ้าตัวแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ แต่อีกมุมหนึ่งก็แน่นอน
เราก็ยังเป็นห่วงอีกหลายร้อยหลายพันคนนะ ที่ยังติดอยู่ที่อิสราเอลนะครับ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
วันนี้ได้วีดีโอคอลสอบถามเรื่องความเป็นอยู่นะฮะแม้จะ
ทราบว่าได้กลับแน่แต่ว่าเขาก็ต้องแหม่เอาให้ชัวร์หน่อยนี่ ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะ

ซึ่งได้รับการแจ้งเรียบร้อยว่าจะกลับมาถึงพรุ่งนี้นะฮะ
ส่วนล็อตอื่นท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะฮะเดี๋ยวจะทยอยเดินทางมานะ
ก็จะมาทีละชุดทีละชุดไปนะครับนี่ทั้งคู่ก็คุยกันด้วยรอยยิ้มแห่งความดีใจนะครับ
สุวิพัฒน์ก็บอกกับเมียบอกตอนนี้ปลอดภัยแล้วอยู่ระหว่างการทำเอกสารเดินทางกลับไทย
ภรรยาบอกว่าสามีไปทำงานเดินท่อน้ำนะฮะที่อิสราเอล
ก่อนจะไปก็ทราบอยู่ว่าที่นั่นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบ
แต่ไม่คิดว่าจะร้ายแรงขนาดนี้ หลังจากเกิดเหตุสู้รบยิงถล่มกัน
เธอบอกเธอก็เป็นห่วงมากก็ถามสามีตลอดว่าจะกลับบ้านไหม
สุดท้ายสามีตัดสินใจกลับฮะแล้วก็มีชื่อได้กลับชุดแรกสิบห้าคนนะครับ
ซึ่งนอกจากเธอแล้วเนี่ยก็มีลูกชายอายุแปดขวบกับสามขวบที่รอพ่ออยู่ที่บ้าน

อยู่กินกับสามีมายี่สิบปีนี่ฮะ
หลังจากทราบข่าวว่ามีการสู้รบหนักกันก็ตกใจมาก

มาอยู่หลุมหลบภัยปลอดภัยดี
แล้วนี่ก็จะได้กลับถึงเมืองไทยแล้วพรุ่งนี้
สามีไปทำงานฟาร์มเลี้ยงวัวนะฮะ
ไปทำงานมาสี่ปีสามเดือนแล้ว ค่ะ
ซึ่งความจริงก็ใกล้จะครบสัญญาอยู่แล้วห้าปี
ส่วนใหญ่สัญญาจะห้าปีกัน นะฮะ ใช่

คุณสุวัสดิ์เข็มเพชรแล้วก็แรงงานจังหวัดเยอะโสธร
คุณอาพรศรีสาวันนี้ก็มาให้กำลังใจครอบครัวทั้งสองครอบครัวนะครับ
แล้วก็จัดรถตู้ให้ทั้งสองครอบครัวไปรอรับที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวมาถึงยะโสธรจะมีพิธีบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขึ้นเหนือไปที่เชียงรายนะคะนี่ก็ยิ้มออกกันแล้วเหมือนกันนะคะ
ครอบครัวแรงงานไทยในอิสราเอลก็เฝ้ารอการเดินทางกลับประเทศไทยกลุ่มแรกในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ไปที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะคะบ้านของนายจันดีแซ่ลีวัยสามสิบห้าปี
หนึ่งในแรงงานไทยที่จะเดินทางกลับมาในวันพรุ่งนี้ค่ะเราได้คุยกับภรรยานะคะ
คุณมาลัยวันบอกว่าสามีเนี่ยไปทำงานอยู่ที่คิซูฟิล์มนะคะ
ไปได้ประมาณสองปีแล้วมีการติดต่อพูดคุยกันอยู่ทุกวัน
ตุลาคมบ่ายสองโมงยังคุยกันอยู่เลยนะคะสามีก็ทำไร่อยู่
พอสามีเลิกงานเธอบอกติดต่อสามีไม่ได้อีกเลย
แต่ก็ติดต่อได้ในเช้าวันถัดไปนะคะถึงได้รู้ว่าเกิดสงครามขึ้น
และนายจ้างของสามีเนี่ยขอทหารอิสราเอลไปรับ
เพื่อจะได้ไปซ่อนตัวในที่ปลอดภัยแล้วก็เตรียมย้ายหนีไปในพื้นที่ที่ปลอดภัย
สามีก็บอกเธอว่าไม่ต้องเป็นห่วง ถัดมาติดต่อสามีไม่ได้อีก
ติดต่อไม่ได้อยู่ครึ่งวันก็เป็นกังวลอีกจนมารู้ว่าตอนที่สามีเนี่ย
ได้ไปหลบอยู่ในสถานทูตแล้วค่ะยิ่งพอรู้ว่าสามีจะได้กลับบ้าน
กับลูกอีกสามคนก็แทบจะเฝ้ารอนับวินาทีเลยค่ะ
ไม่ไม่ได้มีการบุกลุกอะไรมาเนอะแกก็นึกอย่างนี้
แกก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ แต่พอ
ตอนมืดอะได้ข่าวว่า ทหารฝ่ายนู้นเขาบุกมา
มายิงคนในห้องตายเสียชีวิตอย่างนี้เนาะ

ในแคมป์เขาเหรอ ที่เขาอยู่ อื่นที่

เราก็ให้คุณมาลัยวันติดต่อกับนายจันดีสามีผ่านวีดีโอคอลนะคะ
ก็บอกโอ้โหนี่เจ็ดตุลาคมนี่นะ
เหตุปะทะกันระหว่างฮามาสกับอิสราเอลในฉนวนกาซาเนี่ย
ไฟดับหมดเลยติดต่ออะไรกันไม่ได้
เสียงปืนก็ดังระงมดังสนั่นไปทั่ว
พอเสียงปืนสงบทหารอิสราเอลหลายร้อยนายก็มาช่วยประชาชนออกจากพื้นที่
มีเพื่อนร่วมงานทั้งคนไทยคนต่างชาติที่หลบด้วยกันอยู่ในห้องพักเนี่ย
บางกลุ่มที่ทางทหารเรียกให้ออกมาแล้วไม่ยอมออกมาเนื่องจากกลัวก็มีเหมือนกัน
จันดีกับเพื่อนที่อยู่ในห้องเนี่ยพากันออกไปกันหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่เลยไปหลบพาไปหลบที่จอแดนค่ะส่วนเพื่อนที่ยังหลบอยู่ในห้องเนี่ยทหารกลับไปดูอีกครั้ง
ปรากฏว่าเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ เขาบอกเขาเสียใจมาก สงสารเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกัน
ซึ่งแคมป์ที่เขาอยู่เนี่ยอยู่กันสิบเอ็ดคนรอดมาห้าตายไปหกค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เป็นทหารเนี่ยเขามากันมาหลายหลายนายมากประมาณ เป็นร้อยเป็น สองสามร้อยนายเข้ามาในหมู่บ้านแล้วก็มา ควบคุมกันไว้ได้พวกเรา พาพวกผมออกจาก ที่พักออกมาแล้วก็

กรมการจัดหางาน ในสิบหมื่นชัยโพธิสินนะครับแล้วก็ตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขก็ไปตรวจความ
พร้อมในการรอรับคนไทยที่จะเดินทางกลับมาจากอิสราเอล ซึ่งก็จะมาหลายชุดนะฮะทยอยทยอยมาแต่พรุ่งนี้จะมาถึงก่อน ค่ะ
กลุ่มแรกสิบห้าคนบางคนก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยมาด้วย
โดยเดินทางจากอิสราเอลเนี่ยเดินทางคืนนี้นะฮะเครื่องขึ้นจากอิสราเอล ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ก็ใกล้เวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวเครื่องจะขึ้นจากอิสราเอลแล้ว
สายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์เที่ยวบิน แอล วาย ศูนย์ แปด สาม จะถึงไทยนะฮะ
นาฬิกาสามสิบห้านาทีวันพรุ่งนี้นะครับ สิบห้าคนก็อย่างที่ทราบไปแล้วนะครับ
ว่ามีใครยังไงบ้าง อธิบดีกรมการกงศูนย์บอกว่าขั้นตอนเมื่อมาถึงนะครับ
ก็จะต้องผ่านการตรวจคนเข้าเมืองตามกระบวนการก่อนนะฮะ
เรื่องการตรวจสอบสัมภาระต่างด้วยนะครับรับสัมภาระด้วย
จากนั้นก็จะพาขึ้นรถบัสนะครับเพื่อไปยังสถานสถาบันบำราชนราดูล
กระทรวงสาธารณสุขเพื่อไปตรวจคัดกรองโรคก่อน นี่นะฮะ
ซึ่งที่สถาบันบำราชนราดูนนะครับจะมีในส่วนของกระทรวงแรงงาน
ที่จะไป ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของ การจ่ายเงินเยียวยาต่างด้วย
จากนั้นพอผ่านขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อย ก็จะส่งทุกคนเนี่ยเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา
ซึ่งสิบห้าคนนี้เนี่ยจะกระจายอยู่ในพื้นที่สิบสองจังหวัดด้วยกัน
ท่านรองนายกนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ
ก็ไปรอรับอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ถามทุกสุข แล้วก็พาเข้ามาผ่านกระบวนการตม.
ออกมารับกระเป๋านะครับแล้วก็จะมาส่ง แรงงานที่จะมีรถรถบัสซึ่งทาง กระทรวงคมนาคม
ให้ความอนุเคราะห์ไว้จอดรอรับอยู่นะครับแล้วก็พาไปส่งที่สถาบันบำราศนราดูร
เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมที่จะให้ตรวจ โรคทางกระทรวงแรงงานก็จะไปตั้งโต๊ะ
ช่วยดูเยียวยานะฮะเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรต่างๆที่ที่ตรงนั้นด้วย
ใช่ครับ ภาพรวมพร้อมกันหมดเลย
ส่วนทางกรมการจัดหางานนะครับบอกว่าในส่วนของสิทธิประโยชน์
ว่าการช่วยเหลือเยียวยาต่างสำหรับแรงงานไทยที่ต้องหนี
ภัยสงครามมาจากอิสราเอลนะฮะ กระทรวงแรงงานจะจ่ายเงินเยียวยา
กรณีเดินทางกลับเนื่องจากภัยสงครามคนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ถ้าคนไหนที่บาดเจ็บ หรือว่าพิการเนี่ยนะฮะถึงขั้นพิการเนี่ยจะได้เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ถ้าทุกผลภาพได้เพิ่มสามหมื่นบาท
กรณีผู้ที่เสียชีวิตจะมีเงินช่วยเหลือคนละสี่หมื่นบาท
แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในการจัดการศพในต่างประเทศอีกสี่หมื่นบาทนะครับ
นายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ระบุว่ากระทรวงสาธารณสุขจะเตรียมความพร้อมทีมแพทย์เพื่อรอรับคนไทยที่กลับจากอิสราเอลด้วยนะครับ
คนไทยกลุ่มแรกจะมีทีมแพทย์คัดกรองคนไทยทั้งทางร่างกายและจิตใจ
แล้วก็พร้อมส่งต่อหากมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกาย
ก็จะมีโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้วก็โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีที่จะรอรับผู้ที่บาดเจ็บนะครับ
ส่วนเรื่องทางจิตใจนะฮะจะมีทีมสหวิชาชีพมาช่วยประเมิน
แล้วก็แยกประเภทระดับความรุนแรง
ถ้าแรงงานคนไหนจำเป็นต้องเข้ากระบวนการเยียวยาหรือรักษา
จะมีโรงพยาบาลด้านจิตเวทรอรับนะฮะอยู่หลายสถาบันด้วยกัน
แล้วก็จะติดตามอาการจากนี้ไปด้วยนะฮะ
ส่วนผู้ที่จะเดินทางกลับมาในรอบต่อต่อไปนะครับ

ที่ชัดเจนแล้วเนี่ยจะมีคนไทยกลุ่มสองจะกลับมาถึงเนี่ยคือสิบสี่ตุลาคมนะครับ
โดยเครื่องบินของกองทัพอากาศนะฮะซึ่งเครื่องบินกองทัพอากาศจะไปถึงอิสราเอล สิบห้า ตุลาคมนะครับ
วันที่สิบสี่เนี่ยเครื่องบินกองทัพอากาศจะไปถึงจะเดินทางออกไปก่อนนะฮะไปถึงอิสราเอลก็สิบห้าตุลาคม
แล้วรอรับคนไทยกลับมาจะมาถึงไทยคือสิบหกตุลาคมมาถึงเช้ามืดเลยนะฮะตอนตีสี่
เที่ยวบินนี้สามารถรับผู้โดยสารมาได้สูงสุดเนี่ยคือหนึ่งร้อยสี่สิบคน
แต่จะมีผู้เดินทางกลับกี่คนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูสถานการณ์ตรงนั้นด้วยนะฮะ
รวมทั้งแรงงานที่จะมากี่คนลงทะเบียนกี่คนหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ที่จำเป็นต้องร่วมเที่ยวบินมาด้วยกี่คนแบบไหนอย่างไร
จากนั้นสิบแปดตุลาคม จะมีแรงงานไทยเดินทางกลับด้วยสายการบินอิสราเอลแอร์ไลน์ นะฮะ
มีแรงงานไทยเที่ยวบินนั้นจะกลับแปดสิบคนนะครับจะมาถึงไทยสิบเก้าตุลาคมสิบเอ็ดนาฬิกา
แล้ว ยี่สิบสี่ ตุลาคมจะมีเที่ยวบินกองทัพอากาศนะฮะที่กำลังขออนุญาตทำการบินผ่านน่านฟ้าของ ประเทศต่างๆหรือว่าอิสราเอลนะครับ
ที่จะนำแรงงานกลับมาอีกนะฮะจากนั้นก็จะจะมาเป็นชุดๆไป ทั้งเครื่องบินพาณิชย์เครื่องบินของ กองทัพอากาศ ค่ะ
ที่จะทยอยรับกลับมาเรื่อยเพราะว่าตอนนี้ก็มีผู้ที่ลงทะเบียนต้องการเดินทางกลับไทยเนี่ย ห้าพัน กว่าคนแล้วนะครับ
ก็ยังคงมีการอพยพแรงงานที่อยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะ ไปยังพื้นที่ปลอดภัยค่ะ มีภาพนะคะที่แรงงานคนไทยเดินทางมาถึงแคมป์คนงาน
หลังจากอพยพหนีตายมาจากพื้นที่สีแดงในเป็นพื้นที่สู้รบ มาโดยรถบัสแบบนี้ค่ะ หลายคนเลยทีเดียวนะคะ
เจ้าหน้าที่แหละพาแรงงานคนไทยมาโดยรถทัวร์มาที่แคมป์ซึ่งอยู่ทางตอนกลางของอิสราเอลค่ะ
แต่ละคนมาถึงปุ๊บนี่ก็จะเข้าไปนอนในสถานที่ที่ปลอดภัย
รับประทานอาหารที่ทางแคมป์เตรียมเอาไว้ให้นะคะน่ารักมากเลยนะ
ข้าวเหนียวน้ำพริกไข่ดาวแล้วก็ซอสที่เป็นกับข้าวง่าย

คุยกับนายวัญชัยนะคะหนึ่งในแรงงานที่ทำงานอยู่ที่แคมป์
เมื่อคืนนี้มาเพิ่มอีกสิบเก้าคน
รวมที่แคมป์เขานะตอนนี้เนี่ยหกสิบเอ็ดคนนะคะ
ซึ่งเขาก็สอบถามแรงงานคนไทยที่เดินทางมาว่ายังอยากจะกลับยังอยากจะอยู่ต่อไหม
หรือจะกลับประเทศไทยไม่เอาอีกแล้ว
ทุกคนก็บอกส่วนใหญ่อยากกลับนะมีบางส่วนแหละที่อยากจะอยู่ต่อ
ตัวเขาเองเนี่ยตัวคุณวัญชัยเองบอกผมเองก็เลือกตัดสินใจที่จะไม่กลับนะ
เพราะว่าแคมป์ที่ผมอยู่เนี่ยที่ผมทำงานอยู่เนี่ย
มันอยู่ห่างจากพื้นที่ทางใต้ของอิสราเอลตั้ง สองร้อย กิโลเมตรแน่
แล้วก็มีการดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างดี ด้วย ก็คือไม่ได้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของที่เสี่ยงอยู่แล้ว ถ้ากลุ่มที่เขาอพยพมาเกือบจะทั้งหมดนะครับ เกือบจะทั้งหมดแล้วส่วนตัวพี่เองกลับไหมหรือว่ายังยังยังยังขอท
อยู่ก่อน ถ้าโดยส่วนแคมป์ของแคมป์ผมสิบเอ็ด สิบเอ็ดคนนี่คือไม่มี ไม่มีประสงค์ที่จะกลับ
และคณะก็ไปเยี่ยมแรงงานไทยนะคะ
ก็เป็นการสอบถามความประสงค์ในการจะเดินทางกลับไทยค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลอำนวยความสะดวก
เรื่องของการออกจากกรุงเทลอาวีฟต่างๆด้วยนะคะก็มีการ
พูดคุยกับแรงงานไทยมีเสียงเครื่องบินขับผ่าน
แล้วก็อันนี้คือตอนที่พูดคุยนะคะส่วนภาพเมื่อกี้เนี่ย
คือการเดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เพื่อให้กำลังใจนะคะ ครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องของ